คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อค่ะเกี่ยวกับการดำเนินคดีคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่งานเลี้ยงที่สรรดักงานกำหนดนกที่นครปฐมคือที่เกิดเหตุหกกัญญายนนะคะคือก็จะต้องแบ่งออกเป็นกลุ่มกลุ่มบิ๊กโก๊กบอกแบบนี้นะคะแน่นอนก็ต้องแบ่งในส่วนว่ามีเป็นพลเรือนและมีตำรวจครับที่เนี้ยตำรวจก็ต้องแบ่งย่อยออกเป็นกล
ที่เกี่ยวข้องหลบหนีแล้วโอ้โหยังจะมีเรื่องของการทำลายหลักฐานคือมันต้องแยกย่อยออกเป็นแต่ละกลุ่มในการดำเนินคดีคือวันนี้นักข่าวได้สัมภาษณ์บิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านลงพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สงขลาท่านก็บอกว่าวันนี้คณะกรรมการพิจารณามีการประชุมกัน

ไม่เชื่อมั่นในตำรวจหรือเปล่า บิ๊กโจ๊กบอกว่า ตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดีค่ะ มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่เป็นตำรวจน้ำเสีย ก็จำเป็นต้องตัดทิ้งออกไป ไม่อย่างนั้นองค์กรตำรวจคงอยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดปี ต้องทำให้องค์กรมีความโปร่งใสมากที่สุดแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นมาเอง ทีนี้เรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดที่เมื่อคืน
นี้บิ๊กโจ๊กแถลงแล้วก็ให้ดูบางส่วนใช่ไหมคะ มันก็มีเสียงเรียกร้องออกมาจากประชาชนว่าทำไมให้ดูบางส่วน ทำไมไม่ให้ดูทั้งหมด แม้กระทั่งอดีตตำรวจเองอะน้องคิงคุณผู้ชมคะยังออกมา วิพากษ์นะว่าทำไมไม่ให้ดูจังหวะที่เกิดเหตุ แต่อันนี้ให้ดูคือจังหวะที่ช่วยเหลือคนเจ็บ ใช่ไฮะ นั่นสิครับ อืม หมคะตำรวจที่บาดเจ็บ บิ๊กโจ๊กบอกว่าคือมันให้ดูไม่ได้อะค่ะให้ดูได้แค่บางส่วนค่ะ ก็
มาแล้วเอาปืนไปหุ้มห่อแล้วก็ไปให้ลูกน้องกำนันนกไปฝัง
อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เข้าเรื่องความผิดฐาน
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็เป็นมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอะไรต่างๆนี้นะครับ

กล้องวงจรปิดที่เราเปิดเผยทั้งหมดไม่ได้
มันเป็นความลับในสำนวนนะครับ
ถ้าเราเปิดทั้งหมดนะทนายของเขาก็รู้เท่าเรานะเราก็จะทำงานลำบากขึ้นนะครับ
และนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยทางคดีทราบว่า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะฮะ
ได้ลงนามคำสั่งล่าสุดให้โอนสำนวนการสอบสวนคดีที่
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดรับผิดชอบเนี่ย
ให้โอนสำนวนคดีไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทั้งหมด
เนื่องจากว่าเป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องกับคดียิงสารวัตรแบงค์
หรือว่าสารวัตรสิวจนเสียชีวิต
ส่วนเรื่องของการเรียกสอบพยานในคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้า
และคดีการหัวประมูลของบริษัทกำนันนกนั้น
จะยังคงสอบปากคำที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดเป็นหลักนะฮะ
เพราะว่าเป็นสถานที่และพื้นที่ที่เกิดเหตุ
เพื่อความสะดวกของพยานในการเดินทางมาสอบปากคำด้วย
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าลงนามคำสั่งล่าสุดเลยนะฮะ
เพราะว่าเดิมทีเนี่ยคดียิงสารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรสิวเสียชีวิตเนี่ย
อยู่ภายใต้การรับผิดชอบดูแลของกองปราบ
เป็นหน่วยงานในสังกัดของสอบสวนกลาง
แล้วก็กรณีตำรวจละเว้นปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็จะอยู่ที่ภูธรภาคเจ็ด
ตอนนี้เองก็มีการโอนสำนวนคดีเนี่ยให้มาอยู่ที่สอบสวนกลางรับผิดชอบเป็นหลัก
ส่วนเรื่องของมาตราหนึ่งห้าเจ็ดการหัวประมูล
อันนั้นก็อยู่ในภูทรภาคเจ็ดดูแลต่อไปนะฮะ
ในขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ
พลตำรวจโทจีรภพภูริเดชเนี่ยจะเรียกประชุมคณะทำงานในคดี
ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
จันทร์ที่ สิบแปด กันยายนเวลาบ่ายสองโมงนะฮะ
พอโอนสำนวนคดีมาแล้วเนี่ยท่านก็หลังจากกลับมาจากภารกิจต่างประเทศ
ก็รับไม้ต่อแล้วก็สางต่อคดีนี้
ที่สังคมยังคงคาใจและสงสัยนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุด
ทีนี้ครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะรองโจ๊กครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรแถลงข่าว
เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดคืนที่เกิดเหตุภายในสำนักงานของกำนันนกเนี่ยนะฮะ
วงจรปิดที่กู้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมี สิบสาม กล้อง

จากทั้งหมดสิบห้ากล้องใช่ไหมครับ
กล้องสุดท้ายหนึ่งในนั้นก็คือไม่สามารถใช้งานได้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคม
และอีกหนึ่งกล้องเนี่ยนะฮะ กดสวิตช์ปิดตั้งแต่ สิบโมงสิบหกนาทีวันที่ หก กันยายน
ตามที่บิ๊กโจ๊กแถลงบอกว่าเหมือนมีคนไปเตือนกำนันหรือเปล่าว่าเดี๋ยวจะมีคนมางานเยอะนะ
คือไม่งั้นภาพมันจะเห็นหมดเลยว่ามีใครมางานบ้าง
คือตอนแรกมันมีกระแสข่าวในลักษณะที่ว่ามีการไปดึงสายแลนออก
แต่สุดท้ายพอบิ๊กโจ๊กแถลงบอกว่าไม่ใช่ไปปิดสวิตช์
กดปิดสวิตช์และน่าจะมาจากการสั่งการของกำนันนกด้วยหรือเปล่าที่สามารถกดปิดสวิตช์
เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันสามารถสั่งการได้ผ่านโทรศัพท์มือถือ
ทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีหกกันยายนจะเห็นภาพในหน่องที่โดนวิสามันไป
ช่วงรุ่งเช้า แปด กันยาเนี่ยครับในหน่องเนี่ยพกปืนไว้ที่กระเป๋าหน้าด้านซ้ายครับ
ปืนที่ใช้ยิงสารวัตรสิว แล้วเดินเข้าไปที่งานเลี้ยงในคืนนั้น
ต่องขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งในเด้งซึ่งเป็นญาติกำนันนก
และส่งอาวุธปืนให้ในเด้งเนี่ยพกเข้าไปในงานเลี้ยง
ทุ่มยี่สิบห้านาทีตามเวลาวงจรปิดที่สำนักงานบ้านกำนันนกเนี่ยนะฮะ
วงจรปิดจับภาพบริเวณสระน้ำภายในสำนักงานกำนันนก
จะเห็นผู้ชายรูปร่างท้วมๆคนนี้ครับถอดเสื้อเอาเสื้อมาโพกหัว
ร้อยตำรวจโทนรงศักดิ์หรือว่าแบะครับถอดเสื้อโพกหัวเหน็บปืนไว้ที่เอวด้านหลัง ซึ่งตำรวจ
นี้คือหนึ่งในหกผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้นะครับ เวลาถัดมาอีกหนึ่งนาทีครับสามทุ่มยี่สิบหกนาทีหกกันยายน ภาพวงจรปิดมุมเดิมครับจะเห็นจ่าสิบตำรวจทศพลหรือเค้ก
พลขับของสารวัตรสิววิ่งไปเอารถของสารวัตรสิว
หลังจากสิ้นเสียงปืน เกิดเหตุยิงไปแล้วนะฮะ ค่ะ
นี่คือสามทุ่มยี่สิบหกนาทีนะ ส่วนจ่าสิบตำรวจเมธิศกรหรือว่าหมู่เจนเนี่ย
ไปถอยเก๋งคัมรี่ส่วนตัวมารับตัวสารวัตรสิว
เพื่อจะไปส่งโรงพยาบาลก็คือภาพนี้นั่นเองนะฮะ
อีกหนึ่งนาทีถัดมาสามทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที
ดาบตำรวจสารวุฒิดาบตำรวจชนะนัทและพันตำรวจตรีนรงค์
อุ้มร่างสารวัตรสิวหลังถูกยิงเนี่ย
ไปที่รถเก๋งคัมรี่ที่จ่าสิบตำรวจเมธิศกรหรือว่าหมู่เจนเนี่ยไปถอยมารอไว้ก็คือภาพนี้ วงจรปิดที่ลานจอดรถตอนสามทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีก็จะเห็นตำรวจสาม ค่ะ
ดาบตำรวจสารวุฒิดาบตำรวจชนะนัทและพันตำรวจตีนรงค์
นำร่างสารวัตรสิวขึ้นรถฝั่งด้านหน้าคนขับนะฮะ
ส่วนด้านหลังเนี่ยดาบตำรวจชนะนัทเนี่ย
คอยเอามืออุดแผลจากรอยกระสุนที่โดนยิง
แล้วพาไปส่งโรงพยาบาล
จากนั้นภาพวงจรปิดมุมเดียวกันครับ
แต่ว่าเวลาห่างมาอีกสองนาทีสามทุ่มยี่สิบเก้านาที
ก็คือภาพนี้ จะเห็นว่าพันตำรวจตรีณรงค์นั้น
ช่วยอุ้มร่างสารวัสสิวขึ้นรถไปแล้ว
แล้วก็ไปช่วยอุ้มร่างรองผู้กำกับวสิน

และบาดเจ็บเนี่ย มาขึ้นรถกระบะ

แล้วก็จะมีนายตำรวจที่อยู่ในภาพวงจรปิดมุมนี้

ร้อยตำรวจโทจตุรวิทย์ ก็ช่วยด้วย
พันตำรวจโทพัฒระ ช่วยกันอุ้มรองผู้กำกับวสินขึ้นกระบะ
รวมทั้งมีผู้กำกับเบิ้มอยู่ด้วยนะฮะ

แต่ว่ามุมภาพอาจจะไม่ได้เห็นผู้กำกับเบิ้ม
ในมุมนี้แต่ว่าเขาก็มีการให้ข้อมูลว่า
ผู้กำกับเบิ้มเองก็ช่วยเหมือนกัน
วงจรปิดมุมเดียวกันจะเห็นร้อยตำรวจโทนิมิตร
สลิดกุลหรือว่ามิตรในชุดครึ่งท่อน

กับวิทยุสื่อสาร และตำรวจนายนี้ก็คือหนึ่งในหกผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมตัว
ที่มีส่วนช่วยผู้ต้องหาและกำนันนกในการหลบหนีนะครับ
ตัดภาพไปวงจรปิดที่โรงพยาบาลนะครับ จะเห็นรถเก๋งแคมรี่
สีบรอนเงินเนี่ยขับเข้ามาจอดที่ห้องฉุกเฉินยังไม่ทันจอดสนิทตำรวจเปิดประตูมาก่อนเลย
แล้วก็ช่วยเหลือนำสารวัตรสิวเนี่ยเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินนะฮะค่ะ
เพื่อช่วยชีวิตในทันทีที่โรงพยาบาลนครปฐม ตำรวจที่นั่งอยู่ด้านหลังฝั่งซ้ายเปิดประตูลงมาเรียก
เจ้าหน้าที่เวรเปลจากนั้นหมู่เจนหรือว่าจ่าสิบตำรวจเมธิศกรก็ลงมาจากฝั่งคนขับและช่วยกันนำร่างสารวัตรสิวเนี่ย
ลงจากรถขึ้นเตียงรถโรงพยาบาลเข็นเข้าห้องฉุกเฉิน ห่างกันสี่นาทีครับ
กระบะสีบรอนทองนำตัวรองผู้กำกับวสินทร์ซึ่งโดนยิงได้รับบาดเจ็บ
ขับมาจอดที่หน้าห้องฉุกเฉินก็คือกระบะคันนี้ มีผู้กำกับเบิ้มลงมาจากฝั่งคนนั่งด้านซ้ายข้างคนขับ
ส่วนผู้ชายเสื้อสีเขียวที่หลังกระบะประคองคนเจ็บนั่นคือพันตำรวจตรีนรงค์นะฮะ
จากนั้นก็จะมีรถเก๋งสีดำขับตามมาอีกหนึ่งคัน ซึ่งคนขับก็คือพันตำรวจโทภัทระหรือว่าสารวัตรไอซ์นั่นเองนะครับ
นี่ฮะ ก็จะเห็นว่ามีนายตำรวจคนไหนบ้างที่อยู่ในวินาทีนั้นที่โรงพยาบาล
ห่างไปประมาณแปดนาทีหลังจากนำตัวสารวัตรสิวเข้าห้องฉุกเฉิน มีรอง ผู้กำกับวสินเข้าห้องฉุกเฉินแล้ว
ก็จะเห็นรถสีดำของพันตำรวจเอกกฤษฎาพรผู้กำกับการสนพญาไทขับเข้ามาจอดหลังรถพยาบาล
นี่นะฮะ และท่านก็ลงมาจากรถ ลงมาจากรถประตูหน้าฝั่งซ้ายและเดินเข้าไปที่ห้องฉุกเฉิน
หลังจากนั้นเราก็จะเห็นภาพด้านในห้องฉุกเฉินที่เห็นว่า ตำรวจเขายืนรอกันอยู่เนี่ย ฮะ สี่ห้านายก่อน ค่ะ นี่ ค่ะ
แล้วก็มีคนเดินตามเข้ามาเนี่ยฮะ คุยโทรศัพท์ด้วย ทุกคนก็มองไปในจุดที่น่าจะเป็น
จุดที่กำลังช่วยชีวิตสารวัตรสิวแล้วก็รองผู้กำกับวัดสินอยู่นะฮะ ค่ะ
ก็คือภาพมุมนี้ วงจรปิดทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าจากวันแรกที่ให้การนั้น
ที่บอกว่าตำรวจไม่ได้พกปืนไปในงานเลี้ยง แต่วงจรปิดเห็นชัดเจนว่า
มีตำรวจบางนายที่มีปืนอยู่

อย่างน้อยก็สองนายที่มีปืนอยู่พกติดตัวเหน็บไว้ที่เอวเนี่ยนะฮะ
และไม่ได้จับกลุ่มผู้ผู้ก่อเหตุแต่อย่างใด
ส่วนผู้ที่พาสารวัตรสิวและรองผู้กำกับวสินไปส่งโรงพยาบาลนั้น
คือก็ไม่ได้ปรากฏภาพของผู้กำกับการสนพญาไท
ตอนที่กำลังช่วยแบบที่ตำรวจคนอื่นกำลังช่วยอุ้มช่วยเหลือค่ะ
แต่ว่าเห็นว่าตามไปทีหลังไปเจอที่โรงพยาบาลแล้วตรงนู้น
และเจ้าตัวก็ให้ข้อมูลวันนี้ให้สัมภาษณ์บอกว่า
พลขับขับไปหลงแปดนาทีเลยคลาดกัน
เนี่ยนะฮะแต่ว่าจริงนะขับตามประกบออกไปเลย
ตั้งแต่เกิดเหตุจากบ้านที่จัดงานเลี้ยง
เดี๋ยวลองฟังเสียง รองผู้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ตำรวจหลังจากเกิดเหตุแล้วนะครับก็ช่วยผู้กระทำผิด
เช่นขับรถนำบ้างขับรถตามบ้าง
นะครับนะแล้วก็ไปเป็นคนที่

แทนที่จะอยู่ข้างตำรวจ

นะครับนายตำรวจระดับสูง
ก็เพ่นหนีนะครับ
ไอ้ที่บอกว่าช่วยเขาก็ไม่ได้ช่วยเลย

ซึ่งเป็นเรื่องที่ ย่ำแย่มาก
นะครับแล้วเพราะฉะนั้นส่วนนี้เดี๋ยวคณะกรรมการทั้งหมดก็จะร่วมกัน
พิจารณาในการดำเนินคดีเอ่อทั้งอาญาและวินัยนะครับเอ่อ
ควบคู่กันไป คุณผู้ชมคะที่น้องคิงต้องอธิบายภาพจากกล้องวงจรปิด
โจ๊กบอกล่ะค่ะมันก็จะรู้ว่าตำรวจคนไหนรีบหนีทันทีหลังเกิดเหตุ
ตำรวจคนไหนช่วยเหลือคนเจ็บจริงไม่ใช่ว่าบอกว่าช่วยแต่ไม่ได้ช่วย
ตำรวจคนไหนที่ช่วยเหลือคนที่ก่อเหตุ
ทีนี้ค่ะคือจริงแล้วทีมข่าวของเราเนี่ยพยายามที่จะติดต่อพูดคุยกับตำรวจที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิด
ว่าไปช่วยเหลือตำรวจที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
ท่านก็ให้สัมภาษณ์บางท่านก็ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
ท่านก็บอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลก็แล้วกัน
เดี๋ยวมิ้วขอไล่เรียงแบบสั้นแบบนี้นะคะที่ทีมข่าวของเราพยายามจะคุยด้วย
ดาบตำรวจสารวุฒิและพันธุ์ตำรวจรีนรงค์
สองท่านนี้เป็นคนที่ช่วยสารวัตรสิวและรองผู้กำกับวสิน
ขึ้นรถเพื่อส่งโรงพยาบาลนครปฐม
ดาบตำรวจชนะนัทช่วยหามสารวัตรสิวขึ้นรถส่งโรงพยาบาล
จ่าสิบตำรวจทศพลเป็นพลขับของสารวัตรสิวหรือหมู่เค้กค่ะ
ไปเอารถสารวัตรสิวเพื่อนำไปส่งโรงพยาบาล
จ่าสิบตำรวจเมธิศกรหรือหมู่เจนไปถอยแคมรี่ส่วนตัวมารับ
ส่วนอีกสองคนคือร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์และพันธุ์ตำรวจโทพัฒระ
อยู่ที่ลานจอดรถช่วยคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เราได้คุยกับร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์คนนี้สำคัญ ครับ
ช่วยอะช่วย แต่ช่วยทั้งสองทางเลย อืม
ก็คือช่วยทั้งตำรวจที่โดนยิงแล้วก็ไปช่วยกำนันนกตอนที่กำลังหนีด้วย
นั่นน่ะสิคะร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ ก็คือบอกว่า
อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดว่าให้การช่วยเหลือเนี่ยจริงเขาก็ช่วยจริง ครับ
ส่วนจะถูกดำเนินคดีเรื่องของการละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือไม่อย่างไร
ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่พิจารณาตนเองยอมรับผิดทุกอย่าง
ยอมรับผิดทั้งหมด อืม พูดแบบนี้เลย
แล้วก็บอกว่าคือช่วงเวลานั้นน่ะบอกไม่ได้ว่าผู้กำกับเบิ้มอยู่ตรงไหน
เพราะว่าหลายคนพยายามจะมองว่าภาพจากกล้องวงจรปิด
ผู้กำกับเบิ้มท่านที่ ยิงตัวเองเสียชีวิตในบ้านพักนะคะ
คือไม่ได้เห็นในกล้องวงจรปิดแต่ข้อมูลจากตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์
ท่านช่วยจริงไม่ได้เห็นภาพ
แล้วก็ถามร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ว่าท่านผู้กำกับเบิ้มอยู่ตรงไหน
คือร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์บอกว่าคือจังหวะนั้นมันมันชุลมุนมากอะ
มันจำไม่ได้หรอกว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
รู้แต่ว่าก็เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็มีหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว

ของท่านเองก็มีการให้การช่วยเหลือก็ น่าจะสบายใจในเรื่องของการในในความผิดในเรื่องของละเว้นอะไรอย่างนี้ไหมคะ ผมผม ครับผม ก็ก็ก็แล้วแต่นายจะเมตตาครับผมรับผิดทุกอย่างครับมันทุกข์ตอนนั้นจำอะไรไม่ได้แล้วครับแต่ว่าครับเคลื่อนเคลื่อนไหวเนี่ยนายเขาเห็นแล้วแล้วแต่นายก็พิจารณาครับมันชุกระหุกมากมันไม่สามารถมองใครได้แต่ว่า ภาพมันเล่าเรื่อง อ๋อ อ๋อ ค่ะ
พันตำรวจโทพัฒระค่ะก็มีภาพอยู่ในกล้องวงจรปิดที่ลานจอดรถนะคะ
ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ให้ความช่วยเหลือจนไปถึงโรงพยาบาล
ก็บอกว่าเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่จะพิจารณารายละเอียดอื่นอยู่ในสำนวนคดี
ไม่สามารถพูดอะไรมากได้ค่ะ
ตรงนี้ไม่ทราบครับมันเป็นแล้วแต่ผู้บังคับบัญชาครับจะพิจารณาครับ
ตรงนี้มันอยู่ในสำนวนแล้วครับต้องรอฮะ อ๋อ
ท่านรองผู้จัดการท่านเป็นคนชี้แจงครับเพราะว่าตอนนี้มันมันมันไม่สามารถพูดอะไรได้ครับ
ต้องรอจนกว่าจะเปิดพยานหลักฐานครบแล้ว ตรงนั้นเดี๋ยวจะทราบกันเองหมด

ดาบตำรวจชนะนัทอยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด
ท่านนี้คือแบกสารวัตรสิวขึ้นรถส่งโรงพยาบาล
ไม่สะดวกให้ข้อมูลกับเรานะคะคุณผู้ชมค่ะ
จ่าสิบตำรวจทศพลเป็นพลขับของสารวัตรสิว
ที่วิ่งไปเอารถของสารวัตรสิวเพื่อนำส่งโรงพยาบาล
คนนี้ก็ไม่สะดวกให้ข้อมูลบอกแค่ว่าให้การไปหมดแล้ว
ส่วนคนอื่นที่ปรากฏอยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด
ยังไม่สามารถติดต่อพูดคุยกับใครได้
แต่ภาพนี้ก็จะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า
ใครทำอะไรอยู่ตรงไหนในคืนวันที่เกิดเหตุนะคะ
วงจรปิดเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะฮะ
จะให้การอย่างไรก็ได้แต่ว่าภาพเหตุการณ์นั้นถูกบันทึกเอาไว้แล้วด้วยเทคโนโลยีนะครับ
ก็จะเห็นว่ามีตำรวจหลายนายเข้าไปช่วยเหลือสารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรสิว

บางคนก็มีคำถามว่าแล้วพันตำรวจเอกวชิราหรือว่าผู้กำกับเบิ้ม
เพราะว่าไม่ได้มีการจิ้มชื่อระบุชื่อไว้ในภาพวงจรปิด

เป็นหนึ่งในภาพที่มีการนำออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ช่วงดึก
ดึกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวเมื่อวาน และในภาพ
นี้มีการระบุชื่อของตำรวจสี่นายที่กำลังช่วยเหลือรองผู้กำกับวสินทร์โดนยิงและบาดเจ็บ
นำตัวไปขึ้นรถกระบะและนำตัวส่งโรงพยาบาล จากภาพจะเห็นว่าไม่ได้มีการจิ้มชื่อระบุชื่อ
พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์หรือว่าผู้กำกับเบิ้ม ก็ยังมีบางคนที่สงสัยว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ยได้ช่วยเหลือสารวัตรสิว
และรองผู้กำกับวสินทร์ที่โดนยิงหรือไม่อย่างไร ล่าสุดนะครับ มีตำรวจที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ว่าผู้กำกับเบิ้มได้ช่วยเหลือจริง ๆ
นั่นก็คือพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยครับท่านเป็นรองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดสืบที่มีโอกาสได้นั่งดูคลิปกล้องวงจรปิดเหตุการณ์งานเลี้ยงที่สำนักงานของกำนันนกเนี่ยทั้งหมด
ก็ทีมงานของบิ๊กโจ๊กอะฮะ ได้ออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับภาพวงจรปิดและยืนยันว่าผู้กำกับเบิ้มให้การช่วยเหลือจริงๆ
โดยหลักฐานจากวงจรปิดนั้นยืนยันได้ว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ยเดินทางไปกับรถกระบะคันที่ไปส่งรองผู้กำกับวสินคนเจ็บตั้งแต่แรก ค่ะ
รถกระบะคันดังกล่าวนั้นเป็นรถคันที่ผู้กำกับเบิ้มเนี่ย ใช้ขับมาที่งานเลี้ยงหลังเกิดเหตุผู้กำกับเบิ้มนั่งคู่กับคนขับกระบะไปตั้งแต่ออกจากสำนักงานของกำนันนกเนี่ยยาวไปถึงโรงพยาบาลนะครับ
ภาพที่นำมาแถลงนั้นเมื่อวานนี้เป็นการพิสูจน์ว่าตำรวจหลายนาย เล่าอีกแบบ และก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจทั้งเจ็ดนายที่ให้การช่วยเหลือจริงๆด้วย ค่ะ
หลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่าผู้กำกับเบิ้มช่วยเหลือสารวัตรสิว และผู้บาดเจ็บก็คือภาพวงจรปิดหน้าห้องฉุกเฉินที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับด้านขวาของจอฮะที่หน้าโรงพยาบาล
เวลาในวงจรปิดที่โรงพยาบาลเนี่ยระบุเอาไว้ประมาณสามทุ่มเศษๆนี่นะฮะทันทีที่รถกระบะสีบอลเงินขับเข้ามาด้วยความเร็วจอดหน้าห้องฉุกเฉินตรงนี้ปั๊บเนี่ย ในรถก็จะเห็นว่ามีดาบตำรวจชนานัท จ่าสิบตำรวจเมธิศกรหรือว่าหมู่เจนจ่าสิบตำรวจทศพล
มาช่วยเหลือกัน นี่นะฮะ แล้วนอกจากนี้มีสารวัตรสิวคือรถรถเก๋งคันแรกอะที่มาก่อน และสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีตามเวลาในวงจรปิดของโรงพยาบาลรถกระบะคันนี้เนี่ยนะฮะ ค่ะ ค่ะ
นำตัวรองผู้กำกับวัดศิลป์มาส่งที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะเห็นว่ามีตำรวจหลายนายที่ช่วยเหลือรวมทั้งผู้กำกับเบิ้มค่ะเหล่านี้ก็เลยเป็นหลักฐานที่ทางพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยเนี่ยท่านออกมายืนยันเพื่อให้ความเป็นทำกับตำรวจที่ให้การช่วยเหลือคนที่โดนยิงจริงจริงเห็น
ภาพผู้กำกับเบิ้มจากกล้องวงจรปิดที่บิ๊กโจ๊กแถลงข่าวเมื่อคืนนี้ คือภาพจุดอื่น อะอย่างหน้าโรงพยาบาล หน้าห้องฉุกเฉินหรือตำรวจนายอื่นๆที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คงจะสามารถบอกได้ ว่าช่วยเหลือหรือไม่อย่างไรคือเอาจริงตำรวจหลายนาที่สำนักงานกำนันนก อืม ครับครับ ยออกมายืนยันนะคะว่าผู้กำกับเบิ้มให้การช่วยเหลือจริงๆท่านให้การช่วยเหลือจริงๆทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้น ครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพผู้กำกับเบิ้มอะค่ะมันก็มีประเด็นเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดว่าช่วยเหลือหรือไม่ช่วยเหลืออย่างไรด้วยในช่วงเวลานี้ใช่ไหมคะทีมข่าวของเราคุณแซคณัฐวินนะคะก็ได้คุยกับรุ่นน้องของคุณพ่อผู้กำกับเบิ้มร้อยตรีธรรมนูญขำไทยแท้อายุหกสิบหกปีท่านบอกว่าเห็นผู้กำกับเบิ้มมาตั้งแต่เด็ก บิ๊กโจ๊กเปิดภาพในกล้องวงจรปิดแม้จะไม่เห็นภาพของผู้กำกับเบิ้มที่สำนักงานของกำนันนกที่จุดเกิดเหตุ
ตุ แต่พยานบุคคลก็ยืนยันว่าผู้กำกับเบิ้มช่วยเหลือจริงๆเพราะท่านรักลูกน้องช่วยเหลือคนอื่นตลอด ลูกน้องทุกคนก็รักผู้กำกับเบิ้มงานศพเนี่ยมาร่วมงานกันแน่นทุกคืน ส่วนที่บิ๊กโจ๊กบอกว่า พอมีเสียงปืนนัดแรกดังขึ้นทุกคนวิ่งหนีกัน ตรงนี้ขอไม่วิจารณ์นะเพราะไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ไม่ได้อยู่ในวินาทีนั้น แต่ก็มองอีกมุมนึงว่า เป็นธรรมดาหรือเปล่าของคนที่ตกใจกลัวตาย ไม่ว่าจะฝึกมาดีขนาดไหนก็อาจจะตกใจได้ แต่ขอยืนยันว่าในส่วนของผู้กำกับเบิ้มไม่ทิ้งลูกน้องแน่นอน
โดยสัญชาตญาณการเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยเนาะ มันฉุกละหุกช่วงนั้นนะจากที่การสังเกตดูนะผมเข้าใจหลานว่า เบิ้มเนี่ย
เห็นไหมคนอื่นเนี่ยเขามีเขาแบ่งกันเป็นสามกลุ่มใช่ไหมที่เห็น เบิ้มเขาอยู่ในกลุ่มที่ช่วยเหลือ ผู้บาดเจ็บ
นั่นแหละคือความรักของเขาแล้วเขาเป็นห่วง เพราะว่าผู้กำกับแบงค์เนี่ยตอนเขาเสียนี่เขายังไม่ตายใช่ไหมหรอก
เขาขึ้นรถเขายังรู้สึกยังมีชีวิตยังพูดเป็นห่วงน้องอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะจากที่รู้มานะ
แล้วภูมิกับเบิ้มเขาก็เอาคนเจ็บอีกจะมีคนนึงเห็นไหมเอาใส่รถไปนะ
เขาอยู่ในกลุ่มนั้นเราก็ดีใจแหละแค่เห็นแค่นั้นเราก็ดีเออหลานมันทำถูกแหละ
มาด้วยกันมันต้องช่วยกันคนที่ตะลึงเนี่ย คนใกล้เคียงเนี่ยเรารักกันเนี่ยเอาไปหาเออโดนยิง
เฮ้ยบางทีมันมันนึกตัดสินใจไม่ถูกตรงนี้นะไปโทษกันไม่ได้เพราะว่าคนมันไม่เคยโดนกันด้วยตัวเองมันไม่รู้
รักมันรักมันมากเลยเบิ้ม ส่วนทางครอบครัวไม่ขอวิจารณ์หรือว่าตั้งคำถามอะไรในคดีที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็บอกว่าปล่อยให้บิ๊กโจ๊กดำเนินการเชื่อว่าจะสามารถคลี่คลายเหตุการณ์นี้ให้มันชัดเจนได้
นี่คือความมั่นใจและคำยืนยันจากคนในครอบครัวนะครับในขณะที่ตำรวจใหญ่อีกหนึ่งนายครับ
พลตำรวจโทจรูลเกียรติปานแก้วครับรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ย
ท่านบอกเลยนะครับบอกว่าได้เห็นภาพทั้งหมดแล้วนะครับ
แล้วก็ขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ยช่วยเหลือสารวัตรสิวอยู่บริเวณรถเก๋ง
หลังจากช่วยสารวัตรสิวเรียบร้อยแล้วก็ไปช่วยรองผู้กำกับวสินทร์
แล้วก็ขึ้นกระบะ นั่งมาด้วยจนกระทั่งไปถึงที่โรงพยาบาล
หลังเหตุการณ์ที่สำนักงานของกำนันนกที่มีการจัดเลี้ยงคืนนั้นเนี่ยนะฮะ
ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นงานเลี้ยงมรณะ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมรับว่า
พลตำรวจโทจีรภพภูระเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
ท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ย ในฐานะกำกับดูแลหน่วยงานในสังกัด
ซึ่งท่านอยู่ในกรุ๊ปไลน์ตลอด คอยให้กำลังใจกำลังพล
แล้วก็ให้ทำคดีด้วยความตรงไปตรงมา และเร็วๆนี้เตรียมจะเรียกประชุมกำลังพลด้วย
ลองฟังเพิ่มเติมครับ แล้วก็ไปที่รถแล้วก็ไปช่วย
มันไปช่วยอยู่ที่ข้างแถวรถอะ อ่า อืม
แล้วก็ขึ้นรถคันคันของ รองวศินเนี่ยเข้ามาที่โรงพยาบาล เดี๋ยว
เรียกประชุม อืมวันไหนฮะอันนี้อันนี้เกี่ยวกับคดีไหมหรือว่าเป็นเป็นส่วนแยก อมกับผมอ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือกำชับเรื่องการปฏิบัติตัวอะไรประมาณนี้ถูกไหมพี่

ซึ่งทางคดีเนี่ยนะฮะตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย
ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
จะเรียกประชุมบ่ายสองวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายนนี้

ท่านเพิ่งเดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกา
แล้วท่านก็บอกเลยว่าจากหลักฐานทั้งหมดที่ท่านได้เห็นแล้วเนี่ย
ก็คือกำนันนกเป็นคนสั่งให้หน่องยิงจริง
แล้วหลักฐานนี้น่าจะทำให้กำนันนกถูกดำเนินคดี
และได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
คุณผู้ชมคะขอต่อเนื่องที่บรรยากาศที่วัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ที่เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพผู้กำกับเบิ้มอะค่ะ
ได้มีการตกแต่งเมนด้วยดอกไม้โทนสีขาว

เพื่อเตรียมสถานที่ชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ค่ะ
น้องก็กำลังช่วยกันตกแต่งเมน
คุณแม่ของผู้กำกับเบิ้มเดินมาแล้วบอกว่า
ก่อนนะไปกินข้าวกินปลากันก่อน
แล้วแม่ของผู้กำกับเบิ้มท่านก็เดินดูความเรียบร้อยบริเวณเมนนะคะ
พระใบดีกาสมหมายผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดใหญ่ท่าเสา
ท่านก็บอกว่าคุณพ่อและคุณแม่ของผู้กำกับเบิ้ม
มาร่วมทำบุญกับทางวัดหลายโอกาสมาก
พอเกิดความสูญเสียในครอบครัวยาวไทยสงฆ์
ทางวัดก็เลยช่วยกันจัดงานให้อย่างเต็มที่
ตั้งแต่ดอกไม้หน้าศพการตกแต่งเมน
ก็เลยเน้นสีขาวให้ดูแล้วสบายตาร่มรื่นร่มเย็น

คนมางานก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในเกียรติของผู้กำกับเบิ้ม
ส่วนเพื่อนของผู้กำกับเบิ้มก็บอกว่า
เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนประถมอะค่ะ
เรียนที่โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์
สมัยเรียนเคยแข่งกระโดดเชือกกัน
ผู้กำกับเบิ้มได้ที่สองตนเองได้ที่สาม
ส่วนคนได้ที่หนึ่งคือเพื่อนชื่อเต้
ทีนี้ผู้กำกับเบิ้มเนี่ยโตมาในกลุ่มเพื่อนผู้ชายนะคะ
ชอบเล่นฟุตบอลเป็นคนตั้งใจเรียน
จบมสามผู้กำกับเบิ้มสอบได้เตรียมทหาร

คุยกันในไลน์กลุ่มที่ชื่อว่าห้องน้ำชายอต

หลุดพ้นจากบ่วงกรรมและไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ
มีเพื่อนนักเรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบห้า
มาเป็นเจ้าภาพส่วนพรุ่งนี้เพื่อนๆจะใส่เสื้อฟุตบอล
ผู้กำกับเบิ้มจัดทำไว้เพื่อไปแข่งในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
นำมาใส่ร่วมงานชาปนกิจค่ะ
เสื้อของผู้กำกับเบิ้มทั้งเพื่อนเนี่ยเอาไปใส่กรอบ
เตรียมเอามาให้ครอบครัวพรุ่งนี้ในพิธีชาปนกิจ
ซึ่งจะมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มาเป็นประธานในพิธีและพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็จะเดินทางมาด้วยค่ะ
เราไปดูความเห็นของสองอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้เปิดภาพวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คุณเนติชาวนักข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับ

ท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรเนี่ย
อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยบอกอย่างนี้นะ
บอกว่าจากประสบการณ์การทำงานของตัวท่าน
พยานหลักฐานที่สำคัญที่สุดในการดำเนินคดี
กับผู้ที่กระทำผิดก็คือกล้องวงจรปิด
เพราะเป็นสิ่งที่เห็นได้ด้วยตาฟังได้ด้วยหู
บางครั้งอาจจะไม่มีการนำภาพวงจรปิดมาเปิดเผย
ซึ่งก็ต้องดูว่ามีเหตุผลอะไร
ส่วนตัวของพลตำรวจโทสานิท
ท่านมองว่าจังหวะที่คนร้ายก่อเหตุ

จะทำให้สังคมได้เห็นแล้วก็สิ้นสงสัย
และควรจะละเว้นข้อมูลที่จะไปกระทบ
พาดพิงเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สาม
ลองฟังท่านเพิ่มเติมฮะ ในความเห็นของพี่ส่วนตัวนะมันไม่จำเป็นต้องไปเปิดเผยหรอกว่าว่าการเชื่อมโยงโทรศัพท์เนี่ยมันไปเชื่อมโยงอันนี้เป็นเรื่องของสำนวนการสอบสวนแต่ภาพวงจรปิดที่มันเห็นมันยิงกันเนี่ยมันนู่นนี่นั่นกันอะไรเนี่ยมันมีนั่นอะอันนี้มันไม่ มันไม่มีอะไรที่จะต้องมาปิดมาบังอะไรกันเท่าไหร่นะเพราะว่ามันยิ่งเป็นผลดีด้วยซ้ำไปถ้าเราพูดถึงในแง่บวกนะก็ต้องฝากน้องๆไปว่าอะไรที่มันสามารถทำ
ชนหรือคนที่เกี่ยวข้องเขาเห็นว่า
นี่คือคนร้ายที่กระทำความผิด
แล้วผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีใครบ้าง

นี่คือหลักฐานอันหนึ่งที่ที่ไม่คิดว่า
มันไม่น่าจะเป็นความลับความอะไรเลย
ส่วนการแถลงข่าวที่บิ๊กโจ๊กบอกว่า

นิ้วไหนร้าย ก็ควรเอาออกไป

สมัยที่พลตำรวจโทสานิทเนี่ยทำงาน
ท่านบอกว่ามักจะบอกกับลูกน้องเสมอว่า
พวกกะเลวราชเปรียบเสมือนกับนักเลงราช
แต่ผู้รักษากฎหมายเปรียบเสมือนกับนักเลงหลวง
หากเราใช้กฎหมายอย่างสุจริต
ไม่มีอะไรที่น่ากลัวครับ ไอ้เรื่องอย่างเนี้ยเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอะมีการกระทำผิดซึ่งหน้าอย่างเงี้ยจะไปวิ่งกระเจิดกระเจิงจริงหรือเปล่าไม่รู้นะมันก็ไม่ควร
จะทำโดยเด็ดขาดมันต้องไปลิงไปจับมันให้ได้เพราะมันเป็นเหตุซึ่งหน้าไง ใช่ไหมฮะถ้าไม่ทำคุณก็ต้องความเสื่อมมาถึงคุณแน่นอน

อย่างนี้อย่างนั้นนะตามที่เป็นข่าวนะ ควรจะกลับตัวกลับใจให้ แล้วก็กลับมาทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ให้ดีที่สุดจะดีกว่า คือมันเป็นเหตุซึ่งหน้าตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องวิ่งไปจับผู้ก่อเหตุ ครับ